โลกใต้ท้องทะเลนี่สวยงามจริง
คุณผู้ชมดูสิปูปลาแหวกว่ายน้ำกันใหญ่เลย
ที่เรามานำเสนอแบบนี้เพราะวันนี้วันเต่าโลกค่ะ
รุณสวัสดิ์นะคะที่สามารถรายงานสภาพอากาศให้ทราบกันใน
รู้ก่อนร้อนหนาวกันแล้วค่ะแม่จะบอกนะคะว่า
ทรัพยากรใต้ท้องทะเลนั้นมันมีมากมายแต่ถ้าเราไม่ดูแลแล้วก็
นับวันมันจะร่อยหล่อลงไปแล้วก็สัตว์น้อยใหญ่อาจจะศูนย์พันก็ได้นะคะ
สิ่งหนึ่งที่สำคัญก็คือเรื่องของสภาพอากาศ
แล้วก็เรื่องของการที่มนุษย์แต่ละคนต้องช่วยกันดูแลสิ่งแวดล้อม
สภาพอากาศก่อนเลยค่ะคุณผู้ชมช่วงนี้ท้องฟ้าแปรปรวนเหมือนเดิม
แล้วก็ทางภาคใต้นะคะจะมีคลื่นลมแรงค่ะ
รวมถึงมีฝนตกบางพื้นที่ทั้งฝั่งอ่าวไทยและฝั่งอันดามันด้วยนะคะ
เรามาดูข้อมูลแผนที่อากาศและภาพถ่ายดาวเทียมกันค่ะ
จะเห็นว่าตอนนี้ประเทศไทยนี้นะคะตอนกลางของประเทศเนี่ยจะค่อนข้างฟ้าโปร่งโล่งดี
แต่ว่าตอนบนก็คือแถบอีสานบนรวมถึงเหนือบนที่ติดกับลาว
รวมถึงภาคใต้ทั้งฝั่งอันดามันแล้วก็อ่าวไทยจะมีฝนเกาะกลุ่มกันแน่นอยู่
เนื่องมาจากว่ามีห่อมฝนเนี่ยค่ะพาดผ่านบริเวณภาคเหนือแล้วก็ภาคอีสานนะคะ
ซึ่งหย่อมฝนลักษณะตัวแอลเนี่ยนะคะมันอยู่ที่ประเทศลาวเลย
เพราะฉะนั้นช่วงนี้ค่ะภาคเหนือภาคอีสานตอนบนก็จะมีครึ้มมีฝนตกหน่อย
ขณะที่ภาคใต้จะมีลักษณะของมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ก็คือกระแสทิศทางลมเนี่ยนะคะ
เป็นลมประจำฤดูเนี่ยยังคงหอบพัดเอาความชื้นขึ้นมาบนฝั่งอยู่
ทีนี้เรามาดูปริมาณฝนที่จะเกิดขึ้นในแต่ละพื้นที่กันบ้าง
ไล่เรียงกันไปตั้งแต่ช่วงเช้านี้นะคะก็ยังดูเหมือนกับยังไม่มีฝนฟ้าอะไรตกลงมามากนัก
อาจจะมีบ้างที่บริเวณภาคตะวันออกนะคะแถบระยองจันทบุรีและตราดค่ะ
แต่เมื่อบ่ายมาแล้วจนไปถึงช่วงเย็นช่วงค่ำก็จะเริ่มมีฝนตกในหลายพื้นที่
โดยเฉพาะทางแถบอีสานตอนบนนะคะเหนือสกลนครบึงกาฬหนองคายก็ต้องเฝ้าระมัดระวังกันด้วยค่ะ
ขณะเดียวกันแถบตะวันตกของประเทศแล้วก็ภาคใต้ตอนบนก็ต้องเฝ้าระมัดระวังฝนด้วยนะคะ
ส่วนเรื่องของคลื่นค่ะเห็นว่าตอนนี้นะคะภาคใต้ฝั่งอันดามันบริเวณจังหวัดระนองภูเก็ตพังงาเนี่ย
คลื่นจะสูงหน่อยประมาณสักสองถึงสามเมตรเรือเล็กงดออกเรือไปก่อนนะคะ
ส่วนใครบอกงั้นจะไปเที่ยวอ่าวไทยได้ไหมก็ไม่ได้เหมือนกันดูแล้วเนี่ยคลื่นสูงพอสมควร
เพราะฉะนั้นงดออกเรือนหรือว่าท่องเที่ยวในระยะนี้ไปก่อนหรือถ้าจะออกเรือก็ต้องประเมินสถานการณ์อีกครั้งหนึ่ง
บริเวณใดที่มีฝนก็จะมีโอกาสฝนตกมากมีคลื่นสูงด้วยนะคะ